พาไปดูเรื่องราวประเพณีที่เขาว่ากันว่ามีหนึ่งเดียวในโลก
เอาพาลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อ้าวใครเคยเห็นก็คงจะพอรู้แต่ใครไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่รู้

นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านนับพันคนนะ
มารวมตัวกันที่บริเวณลำห้วยข้างวัด
พัทธเสมาหมู่ห้าตำบลท่าดีอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่ออะไรเพื่อสืบสารประเพณีชักพระทางน้ำ
หรือที่เรียกกันว่าลากพระ
คือประเพณีนี้เนี่ยสืบสารกันมาอย่างยาวนานเป็นประจำทุกปี

ถือว่าเป็นงานประเพณีชักพระทางน้ำหนึ่งเดียวในโลกนะนะเขาว่ากันแบบนั้นที่มีการนำพระพุทธชินราชปางอุ้มบาทมาประดิษฐานบนเรือพระของวัดพัทธเสมาและตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามก่อนที่จะลากลงลำห้วยไปแบบนี้
เขาเชื่อกันว่าหากใครได้มาร่วมลากพระเนี่ยจะถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวจริงๆและตลอดการลากนะครับชาวบ้านก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาชักลากเรือของพระเคลื่อนไปตามกระแสน้ำในลำห้วยจนกระทั่ง ไปจนถึงวัดพัทธเสมา
คือมันเป็นความสนุกสนานจริงแล้วก็เป็นการสร้างความสามัคคีให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย
แล้วก่อนจะชักลากเรือพระขึ้นฝั่งเนี่ยก็จะมีการทำพิธีทางศาสนากันก่อนด้วย
นี่ก็ถือว่าเป็นประเพณีโบราณที่ค่อนข้างหาดูได้ยากนะคือการชักลากพระแล้วแบบทวนกระแสน้ำแบบนี้
คือมันเป็นอะไรที่หนึ่งเดียวในโลกจริงก็ใครที่สนใจแล้วก็อยากจะไปดูบรรยากาศแบบนี้
งวดหน้าลองไปกันได้ วันนี้ เรานำบรรยากาศมาให้ดูกันไปก่อน ปีหน้า ใช่แล้วนะคะ